งามยามดีเก้าโมงเก้านาทีเมื่อเช้า เออ ค่ะ

ถูกต้องค่ะที่เห็นด้านหลังนี้เขาบอกว่าสภาแทบแตกนะคุณ
เพราะว่าพักส้มอย่างพักก้าวไกลเนี่ยก็นำทีมว่าที่สอสอมา
มารายงานตัวกับรัฐสภา

เสื้อยืดข้างในแล้วเขาก็ใส่สูตรคุม
คุณต้องดูดีนะที่เสื้อยืดเขามีฟ้อนต์ที่เป็นตัวหนา

ฟอนต์ที่เป็นตัวหนาเขียนก่อนเขียนข้อความเอาไว้บอกว่า
เราคือผู้แทนรัศดร
แล้วเห็นตัวบางระหว่างบรรทัศน์นั่นไหม
เขียนว่าเรามาจากประชาชน

ถูกต้องค่ะแหมนั่งบัสมากันสี่คันร้อยห้าสิบคนเนี่ยแหละค่ะ

คุณพิธาทำไมเลือกวันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดอะหนึ่งแหละ
ผมเพิ่งหายป่วยจากโควิดอันนี้ข้อหนึ่งนะ
และอีกอย่างหนึ่งยี่สิบเจ็ดมิถุนานี้มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์นะคะ
เพราะว่าวันนี้เนี่ยถ้าย้อนไป เก้าสิบเอ็ด ปีที่แล้ว
มิถุนาสองสี่เจ็ดห้าเป็นวันประกาศใช้รัฐธรรมนูญฉบับแรกชั่วคราวค่ะ
เห็นไหมมันมีนัยยะทางการเมือง
คุณพิธาคุณพิทากังวลไหม
เพราะว่าสวหลายคนออกมาบอกแล้วนะ
จะไม่ยกมือโหวตให้คุณพิทาเป็นนายก
คุณวิทาบอกว่าไม่กังวลใจ

มีดุลยพินิษฐ์แล้วก็ใช้บรรทัศน์เดียวกันกับปีหกสอง
ที่จะโหวตให้กับพักรวมเสียงข้างมาก
ที่รวมเสียงข้างมากได้เกิน สองร้อยห้าสิบเอ็ด เสียง
แล้วยืนยันนะคือคุณพิธาบอกแบบนี้เลย
บอกว่ามั่นใจว่ามีเสียงเพียงพอทำให้ผมเป็นนายกได้
นะฮะอันนี้ก็เป็นคำตอบที่โอ้โหมั่นใจมากนะครับ
ส่วนเรื่องของการแก้ไขมาตรา๑๑๒

ก่อนหน้านั้นที่สวไม่ยอมรับ
และอีกเรื่องหนึ่งคือตอนนี้สารรัฐธรรมนูลเนี่ย
อายการสูงสุดรีบแจ้งว่าจะรับ
หรือไม่รับคำร้องที่มีคนกล่าวหาว่านาย
พิธากับพักก้าวไกลมีการประกาศหาเสียง
ช่วงหาเสียงเลือกตั้งว่าจะมีการแก้ไขเนื้อใน

ดังนั้นอายการสูงสุดจะต้องรีบแจงภายใน สิบห้า วัน
กลายเป็นประเด็นที่ถูกนำไปถามคุณพิธาด้วยนะครับ
คุณพิทาบอกว่าเรื่องนี้ไม่น่าเป็นปัญหา
คำว่าแก้ไขก็คือแก้ไขฟังเสียงคุณพิธานะครับ เป็นตัวเลขได้ไหมคะคุณพิธาว่าเป็นจำนวนเท่าไหร่คะสวที่สนับสนุน เพียงพอกับการให้ผมเป็นนายกครับ การแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยเป็นสิ่งที่น่าจะเป็นทางออกให้กับสังคมไทยเพราะในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยการใช้มาตราหนึ่ง
ในการที่จะเอามาเป็นเครื่องมือทางการเมืองในการรังแกคนเห็นต่างรวมถึงเยาวชนตามคำถามเมื่อกี้นี้ด้วยเนี่ยไม่ได้เป็นผลดีกับ สถาบันใดเลยนะครับแล้วการที่เราจะรักษาสิ่งที่เรารักเนี่ยก็คือต้องการที่จะให้มีการ แก้ไข
ให้ตามบริบทของสังคมที่มันเปลี่ยนไป
แก้ไขก็คือแก้ไขนะครับไม่ใช่ยกเลิก
คุณพิธาค่ะขอสักอีกคำถามได้ไหมคะ
ก้าวไกลยังยืนยันเหมือนเดิมหรือเปล่า
เก้าอี้ประธานสภาต้องเป็นของพักอันดับหนึ่งอย่างก้าวไกล

เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีการประชุมกับทางพักเพื่อไทยด้วย
ก็เดี๋ยวรอจะมีการแถลงร่วมกันแหม
ก่อนหน้านี้เราก็เห็นข่าวเหมือนกับจะตกลงกันลงตัวเนาะ

ส่วนเพื่อไทยก็เอาเก้าอี้รองทั้งสองตำแหน่งไป
แต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าจะยังไงรอคอนเฟิร์มพรุ่งนี้

แล้วเพื่อไทยเขาก็จะมีการคุยกันส่วนตัวของทางพรรคด้วยนะคะ

เดี๋ยวช่วงบ่ายนะคะสักประมาณบ่ายโมงถึงบ่ายสอง

บอกว่าด้อมส้มเตรียมรอรับได้เลยนะฮะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวจะขึ้นรถแห่ที่ลานหน้าสารากลางนะคะ

แล้วช่วงสามโมงถึงสี่โมงเย็นเนี่ย
ก็จะมีพาสสพักเก้าไกล
จะเข้าไปพูดคุยหารือกับกลุ่มสมาคมประมง ยี่สิบสอง จังหวัด
ที่หอประชุมตลาดทะเลไทยค่ะที่ตำบลท่าจีนด้วยนะคะ
ส่วนในช่วงเย็นค่ะห้าโมงถึงห้าโมงครึ่ง

ขอบคุณชาวสมุทรสาคร
ช่วงแรกสมุทรสงครามแล้วนะไปสมุทรสาครต่อ

ผ่านถนนหน้าเทศบาลนครสมุทรสาคร
ผ่านวงเวียนน้ำพุผ่านหน้าโรงเรียนสมุทรสาครบุรณะ
ไปที่ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองด้วยค่ะ
จากนั้นจะสักการะสารเจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรสาคร
เปิดเวทีปราศัยขอบคุณประชาชน
ที่บริเวณริมเขื่อนศาลเจ้าพ่อหลักเมืองในช่วงห้าโมงสี่สิบห้าค่ะ
คุณผู้ชมคะ คุณผู้ชมได้ยินดิวลับปะ
ดิวลลับจะจัดตั้งรัฐบาลแล้วบอกว่าพลเอกประวิตรจะเป็นนายกอะ

คืออันนี้มันกลายมาเป็นกระแสข่าวลือ
เราก็เลยต้องไปถามค่ะแหมวันนี้ประชุมครม.ที่ทำเนียบนะ
พลเอกประยุทธ์ตอบเรื่องนี้ว่ายังไงไหม
สีหน้าสีตาท่านดูเรียบเฉย

ต่างกับอีกคนนึงพี่ใหญ่ของเรายิ้มเชีย
ยิ้มสิก็เพิ่งเดินทางกลับมาจากอังกฤษนะคะแหม

พลเอกประวิทย์วงสุวรรณนี่เดินมาแบบนี้เนี่ยนะคะ
ก็ถามว่าท่านคะท่านคะไปดูแข่งม้าสนุกไหมคะ
นี่ไม่ใช่จริงไม่ใช่ประเด็นหลักที่นักข่าวต้องการถามนะ
อันนี้คือประเด็นซ่อนเร้น ไปดูแข่งม้าสนุกไหม ใช่

ดิวกับคุณทักษิณได้ไปเจอกันหรือเปล่า
สำเร็จไหมคะดีลนี้กับคุณทักษิณค่ะท่านคะ

ก็แหมพลเอกประวิทย์ไม่ตอบทั้งเรื่องม้า
ไม่ตอบทั้งเรื่องนี้หรอกค่ะดิวลงดิวลับอะไร
ได้แต่สายหัวเล็กน้อยแล้วนู่นเดินเข้าห้องรับรอง

ลองดูจังหวะนี้หน่อยค่ะ ดูม้าสนุกไหมคะท่าน สดใสนะคะถ้าขากลับจากอังกฤษเนี่ย เป็นไปอังกฤษท่านคะชี้แจงข่าวลือหน่อยได้ไหมว่าเจอคุณทักษิณไหมไม่เจอ สายหัวเบาๆ

ก้มตาอยู่นะ กำลังดูกำลังดูความคืบหน้าของก้าวไกล อ๋อ
นี่แหละนี่แหละก็เป็นความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นเมื่อเช้านะคะ